ทีนี้ค่ะเรื่องของกุญสือค่ะที่บอกว่าอาจจะถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
คนก็เพ่งเล็งไปที่ใช่ทนายตั้มป่ะเนี่ย
เพราะว่าคำใบ้คำใบ้แต่ละอย่างมันโยงไปที่ทนายตั้ม
คือตอนที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ยกลุ่มคนบนเรือเนี่ยเขาพยายามติดต่อ
แล้วก็ไปขอเจอทนายตั้มด้วยแหละอยากจะให้เป็นทนายให้
ทนายตั้มก็ยอมรับว่าไปเจอมาแต่ว่าทนายตั้มไม่รับทำคดีให้

ทนายตั้มไม่รับแต่ไอ้คำใบ้ที่บอกว่าอุ้ยมันมีกุญสือนะ
เป็นผู้รู้กฎหมายบอกชื่อมาแล้วแบบทุกคนจะตกใจทุกคนจะรู้จักอะไรแบบนี้
คนก็เลยเพ่งเล็งไปอุ้ยทนายตั้มป่ะเนี่ย
ซึ่งทนายตั้มก็บอกตั้งแต่วันที่มีข่าวแรกว่าไม่ใช่ผมแน่
ใช่ค่ะทนายตั้มบอกขอยืนยันอีกรอบนึงก็แล้วกันว่าไม่ใช่ผม

ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะคะยืนยันอีกครั้งว่าไม่ใช่กุญสือนะคะ
ไม่ใช่กุญซื้อให้คนบนเรือเลยค่ะแต่ยอมรับว่าคนบนเรือสองคนมาเจอจริง
แต่ไม่ได้จ้างให้เป็นทนายความและไม่ได้รับเป็นทนายความให้ด้วย
และไม่มีความจำเป็นจะต้องแนะนำให้เขารอดคดีด้วยนะคะ
ส่วนตัวคิดว่าเป็นแผนตำรวจต้องการเบี่ยงประเด็นหรือเปล่า
เพื่อลดข้อผิดพลาดของตัวเองหรือเปล่า
ทั้งการสอบปากคำช้าและอะไรอื่นอีกมากมาย
ทนายตั้มบอกว่าผมยังมีไพ่ใบสุดท้าย
ถ้าพูดไปทัวร์จะไปลงตำรวจนี่
วันนั้นทนายตั้มบอกว่าไปเจอคนบนเรือที่ร้านอาหารย่านราชพฤกษ์จริง
คุยกันแค่ไม่ถึงสิบห้านาทีไม่ได้แนะนำอะไรด้วย
ประเด็นนี้เป็นการปล่อยข่าวพยายามให้สังคมเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นผมทั้งทั้งมันที่มันไม่จริง
ทนายตั้มบอกว่ามีกลุ่มบุคคลสามกลุ่มค่ะ
ที่ไปพบคนบนเรือโดยทนายตั้มเองเป็นกลุ่มที่สาม
ทนายตั้มเลยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
กลุ่มบุคคลสามกลุ่มที่ไปพบคนบนเรือคือหนึ่ง
กลุ่มแรกเป็นทนายความ
กลุ่มที่สองเป็นผู้พิพากษา

ซึ่งคุณแตงโมเป็นน้องสาว
ไม่มีทางที่ผมจะไปรับทำคดีให้คนบนเรือแน่นอน
ก่อนหน้านี้ที่ทนายเดชาพูด
ไม่ได้ถึงผมไม่ได้หมายถึงผม

ทนายเดชาเวลาจะพูดอะไรควรพูดให้มันชัด
แล้วพูดไปเลยว่าไม่ใช่ทนายตั้ม

ทนายตั้มบอกว่าหลังเกิดเหตุไม่กี่วันค่ะ
ตัวเองก็เคยไปให้การกับตำรวจ
ไปเจอผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ผู้กำกับสพเมืองนนทบุรี
ไปเจอตำรวจอีก สามสี่ นาย
ตำรวจบอกว่าให้ทนายตั้มเองอะ
ทนายตั้มบอกอ้าวแล้วจะบอกแบบนี้ได้ยังไง
เพราะผมก็เจอเขาแค่สิบห้านาที
ก็เลยตั้งคำถามว่าใครบงการกันแน่

ใครวางแผนดึงผมเข้ามาเนี่ย

ต้องการให้คำให้การของผมไปอยู่ในสำนวนหรือเปล่า
ผมแล้วก็บอกกับผมตรงๆเลยว่าต้องการให้ผมเนี่ยนะครับมาให้การ นะครับว่าปอกับเบิร์ดที่มาปรึกษาผมเนี่ยไม่มีพิรุธ เขาบอกที่เรียกผมมาต้องการแค่นี้เองผมบอกเฮ้ยผมจะให้การอย่างนั้นได้ยังไงครับ

เอามาพูดกับสื่อว่าผมไปรับรองให้พวกนี้
นะครับผมก็บอกผมไม่ให้การอย่างนี้ไม่ได้

เขามาปรึกษาผมแล้วก็พูดอย่างที่เขาออกสื่อจริงแค่นี้แต่ไปลงรายละเอียดว่า
ไม่มีพิรุธอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปรับรองใครผมทำไม่ได้ แปลกดีครับ ผมรู้สึกแปลกใจแน่นอนว่าให้มาบอกว่าไม่มีพิรุธนะครับ ผมก็รู้สึกอุ้ยแล้วครับว่าเอ๊ะทำไมถึงถึงเอ่อมาบอกให้เราให้การแบบนี้

ผมไม่ได้เป็นกุญสือให้กับทุกคนบนเรือ

ปอกับเบิร์ตเนี่ยแล้วก็มาหาผมจริงๆ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตอน ห้าโมงเย็น

แต่ผมไม่ได้เป็นทนายให้เขาเพราะเขามีทนายความอยู่แล้ว

เบี่ยงเบนประเด็นของสังคมนะครับ
เบี่ยงเบนประเด็นของสังคมให้เรื่องเนี้ย

แต่ตอนนี้ก็กลับจะมาโยนว่าเป็นเพราะมีกุญสือ

ให้กับกุญสือใครก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน

ล่าสุดเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค

ตำรวจชอบทำอะไรแบบนี้ไง

เป็นใครบอกแค่ว่าไม่ใช่ทนายตั้ม

ทำไมไม่บอกไปเลยล่ะว่าเป็นใคร
ตอนแรกเนี่ยนะไม่บอกว่าเป็นใครพอวันหนึ่งผมบอกเดี๋ยวผมจะแฉตำรวจนะรีบมาออกเลยว่าไม่ใช่ผมนะครับแต่เบรกไม่อยู่แล้ว

อย่าหาเรื่องมาที่ผมนะพอหาเรื่องมาที่ผมเดี๋ยวก็วุ่นวายกันอีก

ทีนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค

มีการเตรียมแจ้งข้อหากุญสือในคดีหนึ่งคน
ให้รอดูค่ะภายในวันสองวันนี้แหละ
ข้อหาให้การเท็จยุโยงส่งเสริมให้กระทำความผิด
ทำลายหลักฐานมีความเกี่ยวข้องคอยให้คำแนะนำกับห้าคนบนเรือ
แต่เนี่ยท่านก็พูดตรงนี้ว่าไม่ใช่ธนัยตั้ม
ฉะนั้นสถานการณ์ที่บุกเนี้ยมันอยู่ในพยานหลักฐาน ไม่ว่าทางให้การพยานบุคคลหรือพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เราได้มาผมว่าพวกเนี้ย มันจะเกี่ยวข้องกับรูปคดีที่ข้อหาที่จะจะเหมาะสมหรือไม่ซึ่งพนักงานสืบสอบ ต้องต้องใช้
ดุลพินิจต้องบอกว่าคดีไม่ไม่ได้เร็วและช้านะครับเพียงแต่ว่าการ
ตรวจสอบพวกนี้มันต้องยืนยันเหมือนกับ make sure ให้ที่สุดว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นความผิด เราถึงดำเนินการแจ้งข้อหานะครับ
ที่เป็นกระแสล่าสุดก็ที่บอกทนายสิทธาบอกว่า
ผมทราบจากพนักงานสืบสวนก็ถามว่าไม่ใช่ไม่

แต่เป็นบุคคลที่เขารู้จักนะครับที่เขามีการโทรพูดคุยกันนะครับ
แต่มันมีประเด็นสำคัญตรงนี้นิดนึงค่ะ
ที่ทนายตั้มไปออกรายการทีวีเนาะ
แล้วก็ทนายตั้มก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
ขอให้ทนายตั้มช่วยยืนยันให้หน่อย
ทางพลตำรวจรีอุดรก็เลยตอบว่า

เป็นการพูดคุยกันธรรมดาที่ตำรวจคุยกับทนายตั้มสอบถามอะไรแบบนี้
คำให้การมันก็มีการเซ็นชื่อรับรองไปแล้วทุกอย่างอยู่ในสำนวน
ทีนี้ตำรวจจะแจ้งความกลับอะไรหรือเปล่าที่ทนายตั้มไปพูดแบบนี้เนี่ย
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของตำรวจท่านเขา
ก็คาดว่าจะสรุปสำนวนคดีได้ก่อน ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะคุณผู้ชม
ก่อน ยี่สิบสี่ เมษายนนะฮะ ถ้านับเดือนชนเดือนก็ สอง เดือน
ใช่ค่ะสองเดือนพอดีเลยนะถ้าจะแถลงปิดคดียี่สิบสี่เมษายน
ถ้าจะเป็นวันนั้นจริงค่ะแต่ท่านบอกว่าก่อนนี่ ใช่ ก่อน

ท่านผู้ชมครับทีนี้ทำไมทนายตั้มถึงแบบแหมไปถูกพาดพิง

พอเขาบอกว่าเออมีกุญสือของคนบนเรือห้าคน

มีคนบนเรือติดต่อมาแล้วขอคุยด้วย
แต่ทนายตั้มไม่รับเป็นทนายความ
ที่มีข่าวตรงนี้เราก็เคยสัมภาษณ์ทนายตั้มไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยทนายตั้มก็ยืนยันว่าไม่รับเป็นทนายความ
คือประมาณตีสองของยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยก็คือคืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะ
แต่เข้าตีสองยี่สิบห้ากุมภาพันธ์คืนวันเกิดเหตุ
จะพบว่ากลุ่มของปโรเบิร์ตจ๊อปแซนมีการขึ้นรถส่วนตัวทั้งหมดสามคัน มาจอดพูดคุยกัน
จากนั้นช่วงสาย ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์กลุ่มของปอ ได้นัดเจอทนายความคนแรกที่ร้านอาหารแถวสุขุมวิท
ตามรายงานบอกว่าตรงนี้ถูกปฏิเสธรับทำคดี ก็เลยมีการประสานมายังทนายตั้ม
นัดเจอกันช่วงห้าโมงเย็นที่ร้านอาหารย่านราชพฤกษ์แต่ทนายตั้มปฏิเสธที่จะทำคดี
จนกระทั่งต่อมาเจ็ดมีนาคมทนายตั้มไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อให้การถึงวันที่ปกับโรเบิร์ตติดต่อมาขอคำปรึกษา
โดยบอกว่าวันนั้นมีเพื่อนของทนายตั้มที่รู้จักกับปอกับโรเบิร์ตเนี่ยติดต่อมาหา
ได้เจอแล้วคุยกันไม่เกินสิบห้านาทีส่วนใหญ่เป็นการเล่าเหตุการณ์และปรึกษาเพื่อเตรียมตัว
เพราะทั้งสองรู้ว่าทนายตั้มเนี่ยเป็นทนายที่มีความสามารถแต่ทนายตั้มไม่เคยรู้จักทั้งคู่มาก่อน
สำหรับการพูดคุยกันทนายตั้ม ตอนนั้นบอกว่าไม่ขอลงรายละเอียดเพราะอยู่ในชั้นสอบสวน
แต่วันนั้นได้ให้คำแนะนำกับปอกับโรเบิร์ตไปว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าคนขับเรือเป็นเจ้าของเรือ
และอีกคนได้ขับเรือด้วยทั้งคู่จะถูกดำเนินคดี ระหว่างคุยทั้งสองก็มีสีหน้ากังวลมาก
หลังจากรู้ตัวว่าต้องถูกดำเนินคดีแต่ไม่เคยมีการพูดเรื่องการเปลี่ยนข้อเท็จจริง
หรือว่าปรึกษาแนวทางเรื่องทำยังไงจะให้หลุดคดี
ส่วนกติกกับโบทีเคทนายตั้มบอกว่าได้เจอกันที่ลานจอดรถแค่สามสิบวินาทีนะครับ
วันนั้นกติกได้มาถามคำแนะนำกับทนายตั้ม ทนายตั้มก็บอกว่าให้ไปโรงพัก แล้วทนายตั้มก็ขึ้นรถกลับไป จากนั้นก็
ตอนหลังว่าบนรถน่ะ ที่เขามากันวันนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่ปอกับโรเบิร์ตยังมีจ๊อปนั่งรออยู่ด้วย
นี่แหละฮะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทนายตั้มเนี่ยเคยได้เจอกลุ่มบุคคลเหล่านี้ในวันนั้น
ก็นำมาสู่การถูกพาดพิงวันนี้แต่ตำรวจก็ยืนยันเรียบร้อยแล้วว่าไม่ใช่ทนายตั้ม